วันนี้มีการพิพากษาคดีที่สังคมเฝ้าติดตามมาตลอดปีกว่านะครับ
นั่นก็คือคดีที่นายเปรมชัยกรณสูตรกับพวกรวมสี่คน
ซึ่งมีคำพิพากษาในการตัดสินจำคุกจำเลยทุกคน
นายเปรมชัยโดนไปสิบหกเดือนแต่ได้รับการประกันตัวในระหว่างอุทธรณ์สู้คดี
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากคุณพลอยสจิฤทธิสินครับ
มีอะไรที่อยากจะพูดในวันนี้ไหมครับคุณเปรมชัยครับ
เดี๋ยวขออนุญาตทีมทนายจะให้สัมภาษณ์นะครับขอโทษทีครับ
มีอย่างเดียว ผมขอโทษครับ
นี่คือคำเปิดใจครั้งแรกของนายเปรมชัยกรณสูตร
ภายหลังจากศาลจังหวัดทองผาภูมิ
พิจารณาให้ประกันตัวโดยใช้หลักประกัน สี่แสน บาท
พร้อมหวังเงื่อนไขห้ามออกนอกราชอาณาจักร
แต่จะได้รับอนุญาตเนื่องจากไม่มีพฤติการหลบหนี
โดยในวันนี้นับเป็นนัดชี้ชะตา
ในคดีที่นายเปรมชัยพร้อมพวกรวมสี่คน

ภายในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนฝั่งตะวันตก
เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อย

สารพิจารณาโดยใช้หลักประกัน สี่แสนบาทเช่นเดียวกัน
ขณะที่จำเลยที่สี่นายธานีทุมมาศ
ใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสด ห้าแสนบาท
เนื่องจากมีข้อหาที่มีอัตราโทษสูง
โดยทั้งหมดได้วางเงื่อนไขห้ามออกนอกราชอาณาจักร

ส่วนจำเลยที่สามนางนาธีเรียมแสนให้รอลงอาญา
บรรยากาศที่ศาลจังหวัดทองพาภูมิในวันนี้
สารใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงอ่านคำพิพากษา
โดยได้พิพากษาลงโทษจำเลยที่หนึ่ง
นายเปรมชัยทั้งสิ้น สาม ข้อหา
รวมโทษจำคุก สิบหก เดือน ยกฟ้องสองข้อหา

พิพากษาลงโทษทั้งสิ้นสามข้อหา
รวมโทษจำคุก สิบสาม เดือน ยกฟ้อง สอง ข้อหา

จำคุกสี่เดือนและปรับหนึ่งหมื่นบาท
โดยโทษจำคุกให้รอลงอาญา

พิพากษาลงโทษ หก ข้อหา
รวมโทษจำคุกสองปีสิบเจ็ดเดือน
ส่วนค่าเสียหายถังแพ่งให้นายเปรมชัยและนายธานี
ร่วมกันชำระค่าเสียหายจำนวน สอง ล้านบาท
พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละเจ็ดจุดห้าต่อปี
นับตั้งแต่วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้า
เป็นต้นไปจนกว่าจำเลยจะชำระเสร็จ
ทั้งนี้มีรายงานว่าเหตุผลที่สารยกฟ้องนายเปรมชัย
ในคดีร่วมกันล่าและครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครองเสือดำ

ในวันเกิดเหตุที่มีการยิงเสือดำ

ซึ่งห่างจากจุดยิงเสือดำเจ็ดร้อยเมตร
ภายหลังอ่านคำพิพากษานายวิเชียนชินวงศ์
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเร

คำพิพากษาในวันนี้เป็นไปในทิศทางที่ดี
สำหรับเสือดำและสัตว์ป่าที่ตายไป

เราสามารถทวงความยุติธรรมให้กับเสือดำได้แล้ว
วันนี้เราสามารถทวงความยุติธรรมนะครับ
ให้กับเสือดำที่ตายไปนะครับ
ก็ ขอฝาก ขอ นำเรียนพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ

มันจะมีมวยล้มต้นต้มคนดูหรือเปล่า
หรือว่ากฎหมายจะเอื้อมมือไปถึง
ผู้ที่มีอำนาจทางการเงินไหม

สำหรับคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้า
เมื่อเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่ามหาราช

หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร

ลักลอบเข้าไปตั้งแคมป์ในพื้นที่
ที่ไม่อนุญาตตั้งแต่วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด

นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้คือนายเปรมชัยกรณสูตร
ประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทยดีวิลลอปเมนต์จำกัดมหาชน

ที่อ้างว่าเข้ามาศึกษาธรรมชาติ

เนื่องจากเจ้าหน้าที่พบซากสัตว์ป่าคุ้มครอง
ทั้งไก่ฟ้าหลังเทาและซากเนื้อเก้ง
ถูกนำมาประกอบอาหารที่แคมป์
นอกจากนี้ยังพบอาวุธปืนยาวติดลำกล้องหนึ่งกระบอก

และปืนลูกซองแฝดอีกหนึ่งกระบอก

เจ้าหน้าที่จึงควบคุมนายเปรมชัยพร้อมพวกมาสอบสวน

เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปในป่าอีกครั้ง

ปรากฏว่าพบซากเสือดำที่ถูกชำแหละ
และถลกหนังถนอมซากด้วยการทาเกลือ
เจ้าหน้าที่จึงนำตัวทั้งสี่คนเข้าสอบสวน

โดยทั้งสี่คนได้ให้การปฏิเสธ

ได้ถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดทองพาภูมิ
ก่อนที่จะได้รับการประกันตัวออกมา
ในวงเงินคนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท

ทำให้วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพัน
ผลตำรวจเอกศีวรารังศิพามนกุล

ได้นำกำลังเข้าค้นบ้านนายเปรมชัย
ภายในซอยศูนย์วิจัยย่านห้วยขวาง
พบปืนไรเฟิลปืนยาวและปืนสั้นรวม สี่สิบสาม กระบอก
รวมถึงงาช้างจำนวนสี่กิ่ง
แต่ไม่พบตัวนายเปรมชัย
มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำรวจสภ.ทองผาภูมิ
สรุปสำนวนส่งอายการภาคเจ็ดพิจารณา
โดยอายการมีความเห็นสั่งฟ้องนายเปรมชัยและพวก
กระบวนการสืบพยานฝ่ายโจทย์จำนวน สามสิบสอง ปาก
ได้เริ่มขึ้นระหว่างปลายเดือนพฤศจิกายน

และนัดสืบพยานจำเลยอีกสิบเจ็ดปาก
แล้วเสร็จเมื่อปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
โดยนัดฟังคำพิพากษาในวันนี้
นับเป็นจุดเริ่มต้นการทวงคืนความยุติธรรมให้กับสัตว์ป่า
ที่สังคมรอคอยมานานนับปี
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี